ต้องพูดถึงเรื่องของความเชื่อ
โชคขอลาบแล้วได้อย่างที่ขอเอาไว้ ก็เลยต้องไป ถูกต้องครับ แล้วอ้าว แก้บน นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย เออมารำถวายแก้บนแบบนี้ครับที่สวนป่าบ้านเสาที่จังหวัดอ่างทองนะครับบริเวณนี้คึกคักเป็นพิเศษเลย
อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าเขามีความเชื่อไงว่าขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่แล้วท่านก็ให้มา
ก็เลยมาสร้างเป็นห้องดีเป็นตึกแบบนี้ขึ้นมานะครับ
เป็นห้องแอร์ ให้เจ้าแม่ได้อาศัยอยู่ในนี้
ถูกต้องแม่แก้วเรือนทองเนี่ยเป็นต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าร้อยปี
โอ้โหใครจะไปเชื่อครับว่าตอนนี้นะครับแหมมีชาวบ้านนะครับที่เขาเชื่อในเรื่องแบบนี้เนี่ยมากราบไหว้ กันเยอะมาก
มาขอพรขอโชคขอลาบนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ลองไปถามนางจำลองเจริญศิลป์หัวหน้าคณะละครก็เล่าว่าตนเองได้ถูกจ้างมานะจากชาวบ้านหลายรายเลยนะ
ที่มารำถวายแก้บนแบบนี้แล้วก็แสดงละครแก้บนให้กับเจ้าแม่เนื่องจากงวดที่ผ่านมา มีชาวบ้านถูกเลขเด็ดจากแม่แก้วเรือนทองกันหลาย

ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนอันนี้ต้องบอกตรงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ ค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันไงเขาก็มากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบขอความสำเร็จกันแล้วก็ได้สมดังปรารถนากันไป
เท่านั้นไม่พอนะครับหลังจากรำถวายแก้บนเสร็จแล้ว ดูนี่

นี่ครับอ่างน้ำมนต์ก็ต้องไปดูกันอีกเพราะอะไรรู้ไหมเผื่อไว้เผื่อไว้สำหรับงวดหน้า

ก็ดูกันไปแล้วกันใครเห็นเป็นเลขอะไรก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับแต่ผม บอกเลยผมเห็น เห็นเห็นแต่น้ำตาเทียน ไหนอะ ไหนล่ะ

ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ต้องพูดตรงคือเขาไปตีเป็นเลขกันด้วยแบบไหนมีหลักสูตรยังไงสมการอะไรก็ไม่รู้

คือมองหน้าตรงนี้ดิฉันก็เห็นเหมือนคุณชนะเลย
น้ำตาเทียนล้วน ไม่ไม่เห็น ไม่เห็น ใช่ ต้องมองเอียง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมย้ำแล้วกันว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ